ดูบอลไทยกันหน่อยบอลไทยจะไปมวยโลก
เดี๋ยวคือคำกล่าวนี้เราได้ยินมานานแล้ว

ใช่ค่ะเป็นเหตุวิวาทะระหว่างสองฝ่ายในสนามฟุตซอล
คลิปเนี่ยปรากฏอย่างชัดเจนเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
เออแบบนี้แหละค่ะ

คือแดงฝ่ายหนึ่งคือเหลืองไม่ยอมนะคะ

อยู่สองสามคู่อะหลายกลุ่มอะ
ค่ะจากคำกระแนะกระแหน่ว่าบอลไทยจะไปมวยโลก

อแล้วเนี่ยค่ะหลังจากที่คลิปนี้นะ
เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตมาให้ข้อมูลบอกว่า
นี่เป็นการแข่งขันฟุตซอลระหว่างทีมสุราชธานีกับปากพนัง
นครศรีธรรมราชที่สนามไดมอนด์อารีนา
จังหวัดนครศรีธรรมราชรุ่นอายุสิบเก้าปี
นี่ไง เออ ชาวเน็ตก็ตำหนิถึงพฤติกรรมที่ไม่น่ารักนะ ทำหามทั้งนั้นอะ
การใช้กำลังการใช้ความรุนแรงของนักบอลไทย

บางคนก็บอกว่าแหมคือก็เข้าใจนะ
ว่าการแข่งขันในสนามมันมีกระทบกระทั่งกันบ้าง
คุณเข้าใจไหมว่าน้ำใจนักกีฬามันเป็นยังไง
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยคุณท่องให้ขึ้นใจ

น้อยแค่ไหนก็ไม่ทราบว่าใส่สตั๊ดกระโดดถีบกันขนาดนี้นะ
เจ็บนะเปิดปุ่มแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ ล่าสุดเห็นบอกว่ามีรายงานข่าวสุดท้ายแยกนะ
เพราะว่าโค้ชจากทั้งสองฝ่ายเข้าไปแยกเข้าไปห้ามปราม

ผลผลคือเสมอศูนย์ศูนย์ค่ะเพราะไม่ได้แข่ง